เขาบอกว่าคุณยังอ่านข่าวทุกวันเลย
อาชีพคุณนักพนันบอกว่านั่นอาชีพเขาเหมือนกัน

ไม่สนใจพรกรฉุกเฉินเลยฮะ
นี่แหละครับฝ่ายปกครองอำเภอบ้านกล่ำครับ
ร่วมกับตำรวจสพบ้านกล่ำที่สงขลา
นี่กลางป่าเลยเข้าไปป่าละเมาะฮะ
มีนักพนันกำถั่วในพื้นที่หมู่สี่

แต่ว่าไปไม่รอดนะจับได้หกคน

เป็นชายห้าหญิงหนึ่งปุ้ย
ยึดของกลางเป็นแผ่นไม้วาดกากบาท
สำหรับวางเงินเดิมพันหนึ่งแผ่น

เม็ดถั่วหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร

ทั้งหมดถูกควบคุมตัวดำเนินคดีสี่ข้อหา
คือมั่วสุมมันเป็นการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อ

และร่วมกันเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้

ท่านเป็นหนึ่งในสิบสามจังหวัดสีแดงเข้มนะ
ที่เขายกระดับคุมเข้มแล้วก็ล็อกดาวน์
มียอดผู้ป่วยขณะนี้นะครับ

แล้วก็เสียชีวิตแล้วสี่สิบสี่ศพครับ